คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้ไทยรัฐได้มีการนำเสนอข่าว
นักร้องนักแสดงสาววัย ยี่สิบแปด ปีชาวเกาหลีใต้
ที่เรารู้จักกันก็คือกูฮาร่าเนี่ยนะคะ ใช่ครับ

หลังจากนั้นพอไทยรัฐออนไลน์นำเสนอข่าวปุ๊บ
มีแฟนเพจผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใต้
ใต้เพจข่าวนี่นะคะ
บอกว่าเสียใจด้วยครับหลังเที่ยงคืนนี้คือคิวของผม
โอ้โหคิวของเขาหมายถึงว่าเขาก็จะฆ่าตัวตาย
เขาก็จะ ฆ่าตัวตายหลังจากนั้นเขาฆ่าตัวตายจริงค่ะ ใช่
ด้วยการผูกคอฆ่าตัวตายนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดูก่อนเนี่ยค่ะ
คือกูฮาราเนี่ยเป็นสมาชิกวงคาร่า
คาร่าเนี่ยเป็นสมาชิกเกิลกรุ๊ปของเกาหลีซึ่งถือว่าดังมากใช่
แล้วก็สวยถูกต้องแล้วก็กูฮาราเนี่ยไม่ได้เป็นแค่นักร้อง
วันเสาร์ที่ผ่านมาเรานำเสนอข่าวว่าเธอเนี่ย
เสียชีวิตภายในบ้านพักย่านชองดำดงในเขตกังนำนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เพจข่าวไทยรัฐออนไลน์ได้นำเสนอข่าวนี้ปรากฏว่า
แฟนเพจของไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะวงกลมสีแดงสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยค่ะ
มีแฟนเพจมาคอมเมนต์ใต้ข่าวของครูฮาราเนี่ยนะคะ
บอกว่าเสียใจด้วยครับหลังเที่ยงคืนนี้คือคิวของผม
ทีนี้พอเขามาโพสต์แบบนี้แอดมินเพจของเราก็เลยไปปลอบใจ
บอกว่าใจเย็นบางส่วนคนที่ไปเป็นแฟนคลับของไทยรัฐเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าพยายามติดต่อไปที่เฟซบุ๊คของผู้ชายคนนี้เพื่อปลอบใจนะคะ
พยายามปลอบใจไม่ให้เขาเนี่ยคิดสั้นแต่ต่อมาค่ะเพื่อนของผู้ชายคนนี้
ได้มีการโพสต์ภาพแจ้งข่าวร้ายบอกว่า เขาได้เสียชีวิตลงแล้ว
ระบุ ข้อความบอกว่าหลับให้สบายนะครับรายละเอียดบอกสั้นๆบอกว่าอืม
เพื่อนของเขาเลือกจบชีวิตด้วยการผูกคอเนี่ยค่ะครับ
พอเราเข้าไปดูในเพจเฟซบุ๊คของผู้ชายคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปพบโพสต์สุดท้ายข้อความสุดท้ายคือเป็นจดหมายสั่งเสีย
สรุปใจความสั้นอันนี้ยาวเหยียดแบบนี้นะคะแต่เราสรุปใจความสั้น
ทำนองที่ว่าเขาบอกว่าเขารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังรู้สึกผิด
แล้วก็ยอมรับผลของการกระทำของเขาทั้งหมดพร้อมกับขอโทษพ่อแม่ที่ไม่ได้บวชให้
ขอบคุณแฟนสาวที่รักที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด
ในโพสต์ค่ะคุณผู้ชมมีการทิ้งท้ายให้นำแมวสองตัว
ที่ชื่อว่าเจ้าอ้วนกับชิงไปปล่อยไว้ที่วัดบ้านสร้างในจังหวัดปลาจีนบุรีนะคะ
ทีนี้พอเพื่อนทราบข่าวการจากไปของเขานะ
ทีนี้พอเพื่อนทราบข่าวนะฮะก็เลยเข้าไปเขียนข้อความแสดงความเสียใจเยอะมากเลย
แล้วก็เชื่อว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นโรคซึมเศร้าอีกแล้วโรคซึมเศร้าอีกแล้วนะฮะ
โดยคุณครูคนหนึ่งของผู้เสียชีวิตได้เขียนข้อความแสดงความเสียใจบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนเก่งนะ เล่นกีฬาก็เก่งดนตรีก็เก่งอารมณ์ดีขี้เล่นสร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่น นะฮะ
ก่อนที่จะเสียชีวิตมีคำพูดแปลกแต่ไม่ได้เฉลี่ยวใจจนกระทั่งมาก่อเหตุ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะฮะทีมข่าวบันเทิงของไทยรัฐได้มีการอินบล็อกไปสอบถามใน เฟซบุ๊ค ของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเพื่อนกับผู้ตายซึ่งได้เบอร์มาจากคุณพ่ออีกทีนึง
เขาบอกว่าผู้ตายคือในแป้งนพดลแม่นหมายอายุยี่สิบหกปี
เสียชีวิตด้วยการแขวนคอนะฮะตอนนี้ศพเนี่ยสวดอภิษฐรรมอยู่ที่วัดศรีภูมิอำเภอหนองหงที่บุรีรัมย์
พ่อเนี่ยพอทราบข่าวช็อกมากไม่คิดว่าลูกจะทำแบบนี้
เพราะไม่รู้เลยว่าลูกเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนโดยจะสวดทั้งหมดสองคืนแล้วก็จะเผาเลย
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราเห็นข่าวแบบนี้ข่าวผู้ป่วยโรคซึมเศร้าแล้วก็จบชีวิตแบบนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักกันมากขึ้นนะว่าสังคมเราเกิดอะไรขึ้นนะคะ

สาเหตุหนึ่งที่เขากำลังถกเถียงกันอยู่สำหรับ